ภาวะมากเลยหมาหอนกลางดึกเป็นประจำ

ทีนี้พอเขาเปิดกล้องวงจรปิด
ก็ยิ่งภาวะเขาบอกว่ามันเห็นเงาเหมือนผีกองกอย

เขาบอกว่าเขาเห็นเงาเหมือนผีกองกอยอะ

เอาเดี๋ยวก็ดูภาพกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เข้าบุรีรำช่วงบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์
ก่อนเข้าบ้านบุตาวงอำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำ

เขานำคลิปนี้เป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะ

มันมีหลายมุมนะบางมุมก็เดินบนแท่ง

ได้ยินหมาเห่าหอนทุกคืนเลย
ช่วงแรกก็ไม่เอกใจพักหลัง

ไม่กล้าเปิดร้านออกมาดูกลัวจะเจอดีค่ะ

ที่ติดไว้หน้าอู่กันเถอะเห็นครั้งแรก
ก็ตกใจเธอบอกว่านึกว่าผีกองกอยนะเอาฟังเสียงของเจ้าของอู่หน่อยค่ะ
พอเปิดมาเห็นครั้งแรก นึกว่าผีค่ะ นึกว่าผีเลยเพราะว่า นึกว่า อ่า
เราเห็นในกล้องอาจจะเป็นร่างเด็ก สามคนเดินไต่อยู่ตรงบารีเออร์กลางถนน
คือปกติมันไม่ใช่ที่เล่นเด็กอยู่แล้วค่ะแล้วก็ มันไม่ใช่เวลาที่เด็ก น่าจะออกมาด้วย
เปิดกล้องเห็นครั้งแรกก็คิดว่า โดนแล้ว ก็เลยเก็บไว้ในใจก่อนยังไม่กล้าบอก
นึกว่าตัวเองเจอผีแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยจะมาเปิดดูอีก
ถ้ายังเห็นอยู่เนี่ย แสดงว่าไม่ใช่ผีหรอก ทีนี้ก็มาเปิดดูตอนเช้าก็เห็นเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิม
ดิฉันก็เห็นเป็นเด็กอะแต่ดิฉันยังไม่เห็นเป็นผี คือจะดูตอนไหนก็เห็นเป็นเด็กอะนะ
เธอบอกว่ามาอีกวันนึงเธอก็ยังได้เสียงยินเสียงหมาเห่าหอนอีก
ก็เลยมาเปิดดูอีกทีนะคะทีนี้เอ้าดูไปดูมาเหมือนเดิมเลย
แต่เป็นเด็กผู้ชายสามคนเดินเล่นอยู่ระหว่างแท่งปูนแบบนี้ค่ะ
โดยที่ไม่ได้สนใจรถที่ผ่านไปผ่านมาเลยนะทีนี้พอเธอดูดีดีเธอก็เลยบอกว่าอะ
อกแล้วล่ะเป็นคนนี่นะแต่สิ่งที่ตัวเองแปลกใจก็คือ
ทำไมพ่อแม่ปล่อยเด็กมาเล่นกลางดึกแบบนี้บางครั้งตีสองนะ
และที่สำคัญถนนเส้นนี้รถก็แล่นผ่านวิ่งเร็วเชียวบีบแต่เตือนกันหลายคันเลยนะคะ
พอเห็นเด็กเหล่านี้ก็เลยอยากฝากกลุ่มเด็กที่มาทำแบบนี้ว่าหยุดทำเถอะ
กลัวจะเกิดอันตรายแล้วฝากบอกผู้ปกครองด้วยว่าดูแลบุตรหลานหน่อยนะคะ
อย่าออกมาเล่นแบบนี้อันตรายนะคะ